ส่วนช่วงนี้ครับมาติดตามเรื่องราวของพิธี

คุณวิชัยศรีวัตนประภาครับ ทั้งสตาฟแล้วก็นักเตะของเลสเตอร์นะครับ
ยังคงอยู่ที่งานเมื่อวาน

ศรีวัฒนประภาอดีตประธานสโมสรแล้วก็อดีตประธานกรรมการของกลุ่มบริษัท
ครับนักเตะที่ร่วมในพิธีก็มีทั้งเวสมอร์แกนกัปตันทีมเจมี่วาดี้
แล้วก็ชินจิโอกาซากิมาร์คอัลไบรตันแดนนี่ซิมซันคือทุกคนที่เป็น
นักเตะในชุดนี้ปัจจุบันมากันเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีผู้
บริหารระดับสูงของสโมสรเดินทางมาร่วมในพิธีพระราชทาน
เพลิงศพในครั้งนี้ด้วยครับนักเตะเลสเตอร์แล้วก็ทีมงานนั้นมี
กำหนดเดินทางกับอังกฤษในวันนี้ครับ